เมื่อวานนี้แก๊งสามมิตรค่ะเขาหอบสามสิบสสมานะคะ
มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยเขายืนยันคำเดินเลยนะ
บอกว่านายกรัฐมนตรีต้องไปยึดโผล่ตามวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน
ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ต้องนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
คุณสมศักดิ์เทพสุธินต้องนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ส่วนเสียแฮงก็คือคุณอนุชานาคาสัยต้องนั่งรัฐมนตรีช่วย
คลัง นี่ไงนี่ไง อ้าวแล้วคุณสนธิรัฐเราทำยังไง
เมื่อวานนี้คุณสนทิรัฐนี่โอ้โหเป็นประเด็นเหมือนกัน
เพราะว่าคุณศิราเจนจาคะสสกรุงเทพจากพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าวันนี้แหละจะตั้งยติด่วนเลยนะ
ขับไล่คุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์ซึ่งเป็นเลขาธิการพัก
ออกจากตำแหน่งเลขาธิการพักเพราะอะไร
เพราะว่าไม่เคยเห็นหัวสอสอไม่มีความเป็นผู้นำ
และไม่เคยแก้ปัญหาอะไรในพักได้เลย
ตอนนี้พักมีปัญหากันอยู่คุณไปไหน
คุณไปไหนนู่นคุณไปอยู่อเมริกาค่ะ

เอาล่ะคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ

นายกรัฐมนตรีบอกตอนนี้กุมขมับเลย
ปวดหัวเมื่อวานนี้ก็เลยต้องร่อนสารนะคะ
สารจากใจนายกรัฐมนตรี
จริงแล้วเมื่อวานนายกไปประชุมกพอเมื่อวานนี้นะคะ

ตอนที่เดินลงมาจากตึกเนี่ย
นักข่าวก็พยายามที่จะตะโกนถามนะ
เรื่องรอยร้าวของพักพลังประชารัฐ
นายกไม่ตอบนายกไม่ตอบหันมาบอกว่า
สนใจแต่เรื่องนี้สนใจแต่เรื่องโผล่อยู่นี่แหละ
หลังจากนั้นสักประมาณสายเกือบเที่ยงค่ะ
มีสารจากใจนายกรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีรู้สึกไม่สบายใจ
และต้องขอโทษพี่น้องประชาชนแทนพักพลังประชารัฐ
ในฐานะเป็นบุคคลที่พักเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี
เนื่องจากที่ผ่านมามีข่าวสารความขัดแย้งในพัก
ปรากฏตามสื่อต่างมากมาย
ยืนยันนายกรัฐมนตรีจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
แม้จะมีปัญหาอยู่บ้างในการบริหารพักภายใน
เนื่องจากเป็นพักใหม่มีสมาชิกหลากหลายกลุ่ม
การบริหารบุคลากรเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำให้ทุกคนพึงพอใจ

ทำอย่างไรให้ประชาชนมีความเชื่อมั่น
ในรัฐบาลและทุกพักการเมืองให้มากที่สุด
อันนี้นายกบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพักร่วมรัฐบาล
หรือพักฝ่ายค้านต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ประชาชนเกิดวิกฤตศรัทธาในสถาบันพักการเมืองไปแล้ว

นายกบอกต่อค่ะบอกว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกอย่างจะเดินหน้าต่อไป
ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นปฏิรูปทางการเมืองของรัฐบาล

เพื่อไม่ให้การเมืองกลับไปเป็นปัญหาเช่นเดิมอีก

คือการแก้ปัญหาเดิมที่ทุกคนไม่ต้องการ
นี่แหละ ประเด็นนี้หลายคนโค้ดประโยคนี้ไปตีความกันต่อนะ
การแก้ปัญหาที่ทุกคนไม่ต้องการ
นายกกำลังหมายถึงการรัฐประหารรอบใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นอีกหรือเปล่า
การเรียกร้องให้พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผบทบกลับมาทำรัฐประหารอีกครั้งหรือเปล่า
อันนี้นะไม่รู้เป็นการตีความของคนในโลกออนไลน์
คือจริงแล้วหลายคนก็อยากให้ท่านนายกออกมาพูดเอง
ก็นิ่งแล้วย้ำว่านิ่งแล้วนะฮะไปฟังเสียงท่านประวิทย์ครับ
ท่านนายกอะท่านนายกท่านเด็ดขาดอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก ท่านนายกท่านเด็ดขาดอยู่แล้วท่านเอาอยู่นะคะ

เอาแบบนั้นค่ะคืออะไรโผล่วันที่สิบเอ็ด
ต้องได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
มนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
และเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงออกมาแสดงจุดยืน ห้า ข้อ
เงื่อนไขยื่นให้กับนายกรัฐมนตรี
พูดง่ายตอนนี้แก๊งสามิตรเขาไม่กลัวอะไรแล้ว
เปิดหน้าชกอย่างเดียวเดินลุยอย่างเดียวนะคะ

คือแน่นอนนะคะจริงแล้วข้อหลักเนี่ย

บอกว่าคุณสุริยะมีความเหมาะสมในการนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
จะยกย้ายให้ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเกิดข้อกังขาเพราะอะไร
เพราะว่าธุรกิจของครอบครัวของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย

เกรงว่าเดี๋ยวจะมีภาพลักษณ์เรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน

ข้อสองคือเชื่อมั่นว่าทั้งนายสมศักดิ์เทพสุธิน

จะสามารถร่วมทำงานกับรัฐบาลได้
เพื่อผลักดันขับเคลื่อนนโยบายต่างของรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อสามคนในกลุ่มสามิตรที่มีชื่อเป็นรัฐมนตรี
จะสามารถช่วยงานในสภาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อสี่หากมีการเปลี่ยนแปลงสลับจากตำแหน่งเดิม
ทางกลุ่มมีความเห็นตรงกันว่ารัฐบาลจะขาดคนที่มีความรู้ความสามารถ
และประสบการณ์เข้าไปช่วยรัฐบาลทำงาน
ข้อที่ห้าหลังมีประกาศรายชื่อคอรมอลอย่างเป็นทางการแล้ว
หากไม่ตรงกับความเห็นของกลุ่ม
ถ้าเกิดว่ามีการประกาศรายชื่อคอรมอลอย่างเป็นทางการแล้ว
ไม่มีรายชื่อของกลุ่มสามมิตรซึ่งระบุไว้ก็คือ
สมศักดิ์เทพสุธินคุณอนุชานาคาสัยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ไปนั่งตามที่ต้องการเนี่ยแน่นอนว่าจะมีการทบทวนเรื่องของบทบาท
ของกลุ่มสามมิตรต่อพรรคพลังประชารัฐนะคะ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้คุณศิระเจนจาคะ
สสกรุงเทพมหานครพักพลังประชารัฐก็พูดเหมือนกันนะคะ
เรียกร้องบอกว่าเรียกร้องอยากให้นายสนทิรัฐ
ส่วนที่จิรวงเลขาธิการพักเนี่ยคือออกจากตำแหน่งเลขาธิการพักไป
เพราะอะไรเพราะว่าคุณสนทิรัฐเป็นภัยต่อความมั่นคงของพักและรัฐบาล
มีเสียงให้ฟังด้วยสองเสียงหลักๆก็คือคุณอนุชานาคาสัยและคุณศิระเจนจาคะค่ะ
ก็คิดว่าโผวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับคงเป็นจะคงเป็นโผจริง
เพราะวันนั้นท่านนายกได้กล่าวไว้ว่า โผวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยนะครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ทางกลุ่มก็หวังว่าจะได้รับความ กรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ที่ที่ดูแลสมาชิกของกลุ่ม
สมาชิกของพรรคพลังประชารัฐที่ได้พยายามบวรณาตัวในการทำหน้าที่ด้วยดีมาตลอด
ตั้งแต่รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งมาจนถึงปัจจุบันนะครับมีสามารถรวบรวมเสียงข้างมากนะครับ

พรุ่งนี้จะมีการประชุมของพรรค ผมจะเสนอยติ ขับไล่เลขาธิการพรรคออกจากตำแหน่งนะครับ
โดย มีความคิดว่าท่านไม่มี ความเหมาะสมที่จะเป็นเลขาพรรค
แล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของพรรคและของรัฐบาล
วันนี้นะวันนี้นะที่บอกพรุ่งนี้นะคือวันนี้จะประชุมกันแล้วก็ขอมติถอดถอนเลขาธิการพรรค
คุณศิระเนี่ยย้ำชัดเจนเลยว่าคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นเลขาธิการพรรคก็คือตำแหน่งเป็นแม่บ้านพรรค
คุณไม่เคยดูแลลูกพักเลยและที่สำคัญเวลามีปัญหาเนี่ยคุณไม่เคยมาดูแลเลยการบริหารงานคุณก็ทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมีคุณคุณคือจุดอ่อน จ

โอ้โหรัฐบาลยังไม่ตั้งเลยนะพักแตกแล้วอะ
ส่วนท่านนี้ ฟังเขาหน่อยดีไหมล่ะโดนมาแรงขนาดนี้ฟังเขาบ้างค่ะ

ยืนยันเลยบอกว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยตัวเขาทุ่มเทแล้วก็รับใช้ชาติบ้านเมือง
ตำแหน่งไหนเมื่อไหร่อย่างไรเขาก็ทำเต็มที่
รับนะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เขาเสียใจ
และตัวเขาเองก็ไม่ได้เข้าไปมีส่วนรับรู้
หรือว่าเกี่ยวข้องกับการดำรงตำแหน่งอะไรทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นขอนะขอแสดงเจตนารมณ์
ไม่มีความประสงค์และไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพลังงานยืนยันแล้วนะพูดแล้วนะ
พูดเองนะ เออแล้วเขาก็บอกว่าหวังว่าทุกสิ่งจะคลี่คลายไปในทางที่ดี ผมถอยครับ
เขาเชื่อว่าประชาชนอยากจะเห็นการเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจ

คือเอาจริงนะคุณที่ฉันจะบอกก่อนเลยว่าพักพลังประชารัฐเนี่ยใจร้ายนะ
คือคุณไม่ให้โอกาสฝ่ายค้านทำงานเลยคุณทำงานกันเองข้างใน
ก็ในพักเขามีฝ่ายค้านอยู่แล้วไง เออนี่คือฝ่ายค้านยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
คุณไม่ให้โอกาสเขาเลยนะ คือจริงเนี่ยประเด็นเนี่ยคนที่มีปัญหาไม่ใช่ฝ่ายค้านหรอกค่ะ
นี่แหละพักร่วมรัฐบาลเขาก็ไม่ได้มีปัญหาปัญหาก็คือพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ตอนนี้แตกเป็นเสี่ยงแล้วนะแตกละเอียดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ตอนนี้แบ่งเป็นสามฝ่ายก็คือกวนคุณสมคิดกวนของเนี่ยค่ะ
มิตรแล้วก็อดีตกปปศ
คือจะบอกว่ามันเหมือนเป็นเทรนด์นะภาคใต้เรียกร้องอีสานเรียกร้อง
ผ่ากลางเรียกร้องสามมิตรเรียกร้องแล้วก็เลยไปกันใหญ่อะเออ
มาดูฝั่งทางด้านของเพื่อไทยกันหน่อยนะฮะเพราะว่าแน่นอนครับเลือกตั้งมาสามเดือนนะ
หนึ่งร้อยวันแล้ว คุณนับเป็นวันเลยเอาเผาได้แล้วสิ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นับพักเพื่อไทย
ก็ได้โพสต์ข้อความทวิตเตอร์นี้เลยฮะ

เลือกตั้งมาสามเดือนแต่จะตั้งรัฐบาลไม่ได้

เป็นปัญหาแบ่งผลประโยชน์ของพวกตัวเองล้วน
โดยไม่มีใครพูดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเลยนะฮะ
บรรทัศน์แต่ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะไม่ใช่สามบรรทัด

พร้อมระบุอีกว่าพอแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัว
นายกหน้าเก่าเลยขู่จะยึดอำนาจซ้ำ

อันนี้นะนิ่งแต่ว่ามาทีหนึ่งก็ต่อยหมัดเด็ดออกมาเหมือนกัน ใช่ค่ะ

เขาผุดแคมเปญบอกว่าฝ่ายค้านเพื่อประชาชนนี่ไง
นี่ขอฝากเพลงไว้บอกแล้วไม่ฟังเออไม่ฟังมานั่งเดี๋ยวเราขึ้นต่อว่าอะไร หลายเพลงมากมีเต้าหู้ยี้ออกไม่ฟังมานั่งร้องไห้ มีหลายเพลงมี
มีเพลงประเทศกูมีมีเพลงอย่างนี้ต้องลาออกค่ะ
แล้วก็เพลงคุณมาช่าแตกหักแตกเป็นแตกแบกเอาไว้ก็หนัก
แล้วก็มีอย่างนี้มันต้องถอนถอนอะไร
แล้วก็รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ยิ้มข้างนอกช้ำข้างใน